ปกติเวลานอนเปิดไฟหรือปิดไฟคะ ปิดไฟค่ะ
ปิดไฟนอนเนอะแต่ก็มีบางคนนะเขาเคยชินกับการเปิดไฟนอน
แต่ใครจะไปคาดคิดว่าการเปิดไฟนอนเนี่ย
จะเป็นสาเหตุทำให้เขาเสียชีวิต

อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นแรงงานชาวเมียนมาที่เพชรบุรี
คืออยู่กันไม่ได้คนหนึ่งเปิดคนหนึ่งปิด คนนึงจะนอนปิดไฟอะ
แต่อีกคนเปิดไฟถึงจะนอนหลับสุดท้ายฆ่ากันตายเลยนะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะตำรวจสพบ้านลาดแล้วก็แพทย์เวร
รวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นแคมป์คนงานชาวพม่าค่ะ
ที่ห้องพักอยู่ในตำบลหนองกระเจ็ดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
ในห้องพักพบศพของนายลินโมอองนะคะวัยสี่สิบสี่ปีเป็นคนงานก่อสร้าง
สภาพคือนอนจมกองเลือดมีบาดแผลชะกันถูกแทงด้วยมีดปลายแหลมด้านหลัง
ซ้ายหนึ่งแผลนะคะแล้วก็ใกล้กันมีมีดปลายแหลมยาวประมาณหนึ่งฟุตตกอยู่หนึ่งเล่ม
คนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนด้วยนะคะนายอองลินวัยสามสิบปียืนรอมอบตัวอยู่หน้าห้องพักนั่นแหละค่ะ
สอบสวนนายสมมาตรโพมีหัวหน้าแคมป์คนงานเขาก็เล่าให้ฟังว่า
คือห้องพักนี้เนี่ยเขาอยู่กันสี่คนมันไม่ได้เป็นห้องพักแยก
เป็นชาวเมียนมานี่แหละค่ะที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนเลย
ซึ่งสี่คนนี้เข้ามาทำงานกันตั้งแต่เมื่อสี่เดือนก่อนแล้ว
นายลินโมอองคนตายเนี่ยค่ะชอบดื่มสุราแล้วก็ทะเลาะกันกับนายอองลินคนก่อเหตุอยู่บ่อยครั้ง
แต่ยังไม่เคยถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันมาก่อน
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุทะเลาะกันอีกค่ะ
คราวนี้ทะเลาะกันเรื่องของการเปิดปิดไฟนอน
นายลินโมอองคนตายเนี่ย ถ้าไม่เปิดไฟนอนไม่หลับ
แต่นายอองลินเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยถ้าไม่ปิดไฟนอนไม่หลับ
แต่มันต้องอยู่ด้วยกันมันต้องนอนด้วยกันในห้องเดียวกันไงคะ เลยทะเลาะกันแล้วปรากฏว่าคราวนี้เนี่ยคนตาย ค่ะ
ดื่มเบียร์จนเมาด้วยทะเลาะกันแล้วก็ด่าทอกันด้วยคำหยาบคายสุดท้ายนายอองลินคนก่อเหตุทนไม่ไหวค่ะเดินไปคว้ามีดปลายแหลมมาแทงไปหนึ่งครั้ง
ผู้ตายล้มฟุบลงแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้นเลย
หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไปแจ้งหัวหน้าคนงานด้วยตัวเองด้วยนะคะ
แล้วก็มายืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่แบบนี้แหละค่ะ

คืออยากให้คุยกันดีแต่พอมันมีเหล้าเข้าไปปุ๊บก็คุยดีไม่ค่อยได้อีก
กลายเป็นฆ่ากันตายเลยนะคะ